ที่เขาขี่บิ๊กไบท์ไปร่วมงานที่เกาะลันตาที่กระบี่

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานเพราะในงานเขามีการไลฟ์สดด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมดูภาพเองดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมนี่คืองานที่เขาจัดขึ้นที่เกาะลันตาใหญ่ที่กระบี่นะคะ
เขาไลฟ์ด้วยก็กลุ่มบิ๊กไบท์เนี่ยมาร่วมงาน
ดูสิจัดอยู่ริมสระน้ำเขาก็มีการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ให้นั่งรอบสระ
มีคอนเสิร์ตมีการแสดงทานบุฟเฟ่ค่ะ entertain กันสนุกสนาน
งานนี้มันจัดขึ้นเมื่อ สิบสอง สิบสาม ธันวาคม แล้วก็มีผู้ปกครองนักเรียนอนุบาล
โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในภูเก็ตเนี่ย คือผู้ปกครองคนนี้เขาอายุ สี่สิบ ปีก็ ขี่บิ๊กไบค์ สาวๆของเรา
มีผู้หญิงซ้อนท้ายไปด้วยแล้วพอเสร็จจากงานที่กระบี่สิบสี่ธันวาคมเนี่ย
ก็ขี่บิ๊กไบท์กลับมาที่ภูเก็ตอาการเริ่มมาค่ะเจ็บคอมีไข้
ตอนนั้นยังทำงานตามปกตินะซึ่งก็สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ
พอมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
ปรากฏว่าตรวจออกมาเชื้อเป็นบวกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
จังหวัดสมุทรสาครคือเขาไปร่วมงานนั้นด้วยอะ
แล้วตอนที่แบบไปจับมือกัน ไปสวมกอดกันไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยไง
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็มีการตั้งโต๊ะแถลงเลย
ว่าชายวัยสี่สิบปีเนี่ยเป็นผู้ติดโควิดรายแรกของจังหวัดภูเก็ตแตกแล้ว
ทีมสอบสวนโรคก็ติดตามผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงมี ยี่สิบแปด รายนะคะ
แล้วก็ไปตรวจหาเชื้อเดี๋ยวรอฟังวันนี้นะคะ
เพราะว่าผลจะออกวันนี้แล้วก็มีมาตรการเชิงรุกต่าง
ไปไล่ตรวจคัดกรองกลุ่มแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการ
ไปดูในแคมป์แรงงานต่างด้าว
เพราะว่ามีแคมป์แรงงานต่างด้าวอยู่ประมาณ สามร้อยแปด แห่ง
แล้วแรงงานต่างด้าวก็อยู่สองหมื่นกว่าคนเหมือนกันนะ

ต้องไปไล่ตรวจสอบตอนนี้ตรวจไปแล้ว๑๓๔แห่ง
จาก สองหมื่น กว่าคนเนี่ยตรวจไป เจ็ดพันแปดร้อย คนก็ประมาณร้อยละสี่สิบนะคะ
แล้วก็เฝ้าระวังกลุ่มป่วยที่มารักษาตามโรงพยาบาล
ต้องเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์แล้วก็สาธารณสุขค่ะ
ส่วน โรงเรียนโรงเรียนชื่อดังที่ว่าคือโรงเรียนขจรเกียรติพัฒนา
พอรู้ว่าคุณพ่อของน้องอนุบาลคนนี้ติดโควิด สิบเก้า
โรงเรียนทำยังไงก็ต้องปิดการเรียนการสอนสิคะ
ปิดวันนี้กับวันพรุ่งนี้เบื้องต้นก่อนนะ
เพื่อที่จะฉีดพ่นฆ่าเชื้อทำความสะอาด
แล้วจะเปิดเรียนวันไหนเนี่ยคุณผู้ชมต้องรอนะคะ

แล้วก็โรงเรียนในพื้นที่สามอำเภอของจังหวัดภูเก็ต
ทั้งของรัฐบาลของเอกชน สิบหก แห่งเนี่ยมีการประกาศหยุดการเรียนการสอนไปแล้ว
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ก็คือวันนี้ไปจนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม
ประเมินสถานการณ์ก่อนเพราะว่ากังวลไงคุณ
ที่ตั้งมันอยู่ใกล้กับสถานที่ทำงานของผู้ป่วย
แล้วบางโรงเรียนก็มีลูกหลานของผู้ป่วยเรียนอยู่ด้วย
อย่างที่ภูเก็ตวิทยาลัยเนี่ยเป็นหนึ่งในสถานศึกษานะคะ
ที่มีลูกของผู้ป่วยเรียนอยู่ก็ต้องหยุดการเรียนการสอน
แล้วที่หน้าประตูทางเข้าออกของโรงเรียนเนี่ย
ก็ทั้งสามจุดเลยปิดหมดเลยนะคะ
มีครูมีเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติหน้าที่

ทำความสะอาดฉีดพ่นฆ่าเชื้อต่าง
แม้ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ทราบผลตรวจเชื้อที่ชัดเจน
แต่ว่าวันเปิดเรียนทางโรงเรียนเขาบอกว่ายัง

แล้วเมื่อตอนสายก่อนจะเข้าข่าวเที่ยงเนี่ย

ปรากฏว่าการตรวจหาเชื้อของกลุ่มเสี่ยงสูงสามราย

ในสามเนี่ยผลออกมาผลออกมาเป็นลบไม่ติดนะคะ
แล้วภรรยารวมถึงลูกของผู้ป่วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจอยู่
แล้วก็ในการอยู่ในการดูแลของคณะแพทย์
โรงพยาบาลป่าตองที่อำเภอกระทู้
เดี๋ยวผลจะค่อยออกมาช่วงบ่ายวันนี้
แล้วก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติมด้วยนะคะ